จันทบุรีนี่อันนี้เป็นสามีภรรยาชอบกินเหล้าทั้งคู่เหมือนกัน
ชาวบ้านบอกว่ากินเหล้าทีไรก็ทะเลาะตบตีกัน
แต่คราวเนี้ยถึงขั้นทำร้ายกันจนตายอืม
สามีใช้สากกระเบือตีภรรยาจนตาย อ้างว่า ค่ะ
เชื่อว่าเมียเนี่ยมีชู้อ่าพอ
เมาแล้วก็ตีเขาตายเลย ค่ะเห็นพอเมาก็พูดว่าเมียมีชู้
เมียมีชู้พูดอยู่อย่างเงี้ตลอด ใช่แม่แต่คนตายเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจง
ใช่นะก็มีแต่คำบอกเล่าของฝ่ายผู้ต้องหานะครับอ่า
นายสนิทผันผายนะฮะอายุสี่สิบหกปีเป็นฝ่ายของสามีนะครับ
ถูกตำรวจสพเขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรีควบคุมตัวหลังจากก่อเหตุ
ฆ่าภรรยาของตัวเองก็คือนางจันทิมาเจ๊กทองคำ
อายุสี่สิบสี่ปีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพัก ในพื้นที่บ้านวังยายมุก
ตำบลคลองพลูอำเภอเขาคิชกูฏนะฮะ คือนายสนิทเนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็อยู่ในสภาพเมาไม้นะฮะยังพูดจาวกวนอยู่เลย
ได้แต่พร่ำบอกว่าเมียมีชู้เนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องพาไปสงบสติอารมณ์นะครับ
ก่อนที่จะ รับสารภาพนะครับบอกว่าเขาเนี่ยก็อยู่กินกับนางจันทิมา
เป็นสามีภรรยากันมาได้สักประมาณสี่เดือนแล้ว แต่ว่าเมื่อสามวันก่อนเดี๋ยวเราทำเป็น
จำลองเหตุการณ์นะครับ นายสนิทผู้ต้องหาอ้างว่าอย่างนี้นะฮะ
บอกว่าเมื่อสามวันก่อน ผู้ตายหายออกไปจากบ้าน
แล้วก็กลับเข้ามาที่บ้านช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หายไปสามวันนะเมื่อวันอาทิตย์ช่วงค่ำเพิ่งมา
เขาก็ถามเค้นความจริงว่าไปไหน นางจันทิมาภรรยาบอกว่า
ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมาแล้วเมา แล้วก็ยอมรับว่า
ไปได้เสียมีอะไรกับเพื่อนผู้ชายในวงเล่าอืม
นายสนิทบอกว่าวันนั้นโกรธมากนะ ก็ ตบตีเมียไป
กระทั่งรุ่งเช้าวันจันทร์ก็คือเมื่อวานนี้ไปซื้อเหล้ามาดื่ม
แล้วก็มีปากเสียงกับเมียอีกครั้งหนึ่งก็ด้วยความโกรธแค้น
แค้นใจเรื่องเดิมนั่นแหละคราวนี้ถึงขั้นชกหน้าเมียจนล้ม
แล้ววิ่งไปหยิบสากไม้สำหรับตำพริกในครัวมาตีเข้าที่ไทยทอยเมีย
แล้วก็ตีเข้าที่ลำตัวหลายครั้ง ก่อนจะลากเมียอ่า
ไปที่หน้าห้องเก็บของนะแล้วก็พบว่าเมียเนี่ยนอนแน่นิ่ง
ดูอีกทีอ้าวตายแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้หนีนะ ค่ะ
เขาก็โทรไปบอกญาติแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วเราได้ใช้อะไรทำร้ายเขาครับเนี่ย
กำปั้น แล้วก็ กำปั้นเท้า สากกระเบือ สากกระเบือเนี่ยไม้ที่พลิก รู้วิชารับผิดชอบ
มอบตัวผมมอบตัวเลยผมไม่เอาผมไม่หนี
แต่ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะเราก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่
ฝ่ายภรรยาที่เสียชีวิตเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นพบว่าผู้ตายถูกตีด้วยของแข็งเนื้อตัวเขียวช้ำทั้งร่างนะครับ
ที่บริเวณหางคิ้วซ้ายกับนิ้วมือมีบาดแผลถูกของมีคมบาดเป็นแผลยาวด้วยนะครับ
จากการสอบสวนตำรวจทราบว่านายสนิทกับนางจันทิมาผู้ตายเป็นสามีภรรยาที่ปกติชอบดื่มเหล้า
แล้วก็มักทะเลาะตบตีกันเป็นประจำคาดว่าครั้งนี้นายสนิทก็คงจะหึงหวงแล้วก็เมาด้วยนะครับ
ก็เลยก่อเหตุนะฮะตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะฮะ
คือไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุณก็ถึงขั้นฆ่าเขาไม่ได้ทำร้ายยังไม่ได้เลยใช่